ผู้ชายคนนี้นะประสบอุบัติเหตุ

วันพระวันโกนตาเหลือก ตาเหลือก
ไปถามใครไปหาหมอที่เป็น

พอหมอปลาจะไปถึงเท่านั้นแหละครับ

อาการยังไง
ถุงถุงถุงถุงโอ้ถุง
โอ้ยพี่ผมแย่ตั้งแต่ทางเข้าแล้ว ไหวไหมหมอปลา ดาวดาวขึ้นเลย
ต้องขออภัยคุณผู้ชมที่นะครับ

ผมแย่ ผมแย่ แย่ตั้งแต่เช้าเลย
นี่แหละครับหมอปลาหาวด้วยอาเจียนด้วยนะครับ
ตั้งแต่ก้าวเท้าเข้าบริเวณบ้าน

อยู่ในซอยวัดในสองวิหาร

ออกมาคุยข้างนอกเถอะออกมาคุยข้างนอกก่อนนะ

เอ็มเนี่ยมันขี่มอไซค์ไปชนเสาไฟก่อน

ข่าวนี้เหมือนเหมือนคุ้นเหมือนเคยเห็นเหมือนผ่านตานะ
เหมือนเดจาบูยังไงไม่รู้นี่แหละครับแล้วไป กระแทกตัว
ไปกระแทกติดอยู่ที่ต้นไม้ จนเกิดอาการสมองเนี่ยไม่รับรู้
สมองตายในที่สุด ผ่าตัดรักษาอาการดีขึ้นบ้าง
นะนี่ เออก็ ย้อน กลับไปขอขมาที่จุดเกิดเหตุโอ้นี่ร่างเขาเหรอเนี่ยถ่าย ผอมมาก
เหลือแต่กระดูกนะ ใช่ครับตอนนี้เหลือแต่กระดูกแล้วคุณผู้ชมฮะ
ทำไมถึงเป็นแบบนี้จุดเปลี่ยนก็คือนะครับโอ้โหพอติดเตียงปั๊บ
แม่มองหน้าลูกแล้วเหมือนไม่ใช่ลูกแล้วนะไม่ใช่ลูกฉันความรู้สึก
ก็ไม่รู้แล้ว ความรู้สึกไม่ใช่แล้วตาเตอเหลือกอย่าง
ทุกวันพระวันโกนตาเหลือกน้ำแข็งตาเหลือกตาเหลือกแล้วไม่ยอมหลับอะ
ตาเหลือกทั้งวันก่อนน่าจะเกิดเหตุรถชนในเอ็ม
เคยบอกกับแม่ว่าจะบวชให้แม่นะก็แม่ก็เลยไปซื้อผ้าไตมา
ไปถวายสังฆฐานแล้วเขียนชื่อลูกคุณผู้ชมฟังนี้นะ
ข่าวนี้มันมีความมันมีความน่าติดตามอยู่เหมือนกัน
หลายช็อตด้วยนะจากความรู้สึกแม่แล้วกัน
อะไรขึ้นที่บอกเขียนชื่อลูกทำไม เขียนชื่อลูกจะทำบุญนะดิ
จะทำบุญบอกอยากให้ลูกหายเร็วปรากฏว่า
พระท่านเงยหน้ามองแม่เลยนะรับสังกฐานเสร็จปั๊บ
ถามแม่ว่าไงรู้ไหมนี่ลูกคุณเหรอ คนนี้ตายไปแล้วนะ
พระยังบอกอะ คนชื่อนี้ตายไปแล้วนะ
พระก้มดูชื่อที่ถวายสังฆทาน มันสอดรับกับที่น้องสะพ้าย
ไปให้คุณปู่ที่นับถือกันดูดวงให้ในเอ็มนะครับ
ไปถามคนทรงบอกเหมือนกันหมด ลูกตายแล้ว ว่า
นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกนี่แหละครับก็อยากจะให้หมอปลาช่วยนี่แหละ
นี่แม่เล่าให้หมอปลาฟังคุยกันเสร็จปั๊บหมอปลา
โอ้โหเข้าไปดูในเอ็มเลยเข้าไปดูในเอ็มที่นอนติดเตียงอยู่นะ
พอก้าวเข้าไปเท่านั้นแหละคุณผู้ชมครับขนาดเมื่อกี้หน้าบ้านอันนี้
ผมแย่ผมแย่เป็นรอบที่สองแล้วครับ โอ้โห
แล้วหมอปลาบอกเลยพอเข้าไปแค่นี้หมอปลาไม่ต้องทำอะไรเลยนะ
บอกเลยในเอ็มตายไปแล้ว ยังหายใจ แต่ท้องยังขยับนะเนี่ย
อ่านี่แล้วเรื่องเรื่องต่อมารอยสัก
คุณผู้ชมครับ ตัวเองหรือพี่หรือน้องหรืออะไร
สักรูปปีศาจหรือเปล่าบางทีศักดิ์เพื่อหวังจะแบบเท่อะ
ปีศาจมันมีเรื่องนี้ด้วยนะ
นี่แหละครับรอยสักของนายเอ็มเป็นรูปปีศาจที่หน้าอกด้านซ้ายตรงหัวใจพอดี
หมอปลาบอกนี่แหละนี่แหละ นี่แหละเหมือนการเรียกผีให้เข้าร่าง
เหรอ เออเรียกผีเข้าร่างด้วย
ทำให้ร่างของนายเอ็มสู้ผอมเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกหนังหุ้มกระดูกเป็นอย่างนี้จริง
อ๋อนี่ตำแหน่งนี้นะ แต่ว่าถ้าแพนกล้องมาตรงแขนซ้ายอะ
คุณผู้ชมมันก็มีรอยสักเป็นรูปศาสดาของศาสนาหนึ่งนะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมญาติได้ตัดสินใจ
บอกหมอปลาอยากทำอะไรทำเลยอยากจะปล่อยปลดปล่อยดวงวิญญาณนี้
อยากจะช่วยแล้วหมอปลาให้แม่เขียนชื่อในเอ็มลงบนกระโหลกศีรษะของนายเอ็ม
เนี่ยฮะเนี่ยฮะแล้วเอาไป เนี่ยเก็บไว้นะครับ
แล้วเริ่มทำคือเขาผ่าสมองไงเขาผ่าสมองไง
ยังเก็บกระโหลกไว้ อ่าแล้วเริ่มทำพิธีอโหสิกรรม
หลังจากเสร็จพิธีหมอปลาบอกไม่เกินสิบห้าวันในเอ็มไปนะ
อันนี้ตายจริงแล้วหมอปลาบอกว่าสัมภเวสีที่มาแฝงร่างในเอ็มเนี่ย
ส่วนหนึ่งมันก็คือสัมภเวสีอยู่ที่ต้นไม้นั่นแหละ ต้นไม้ ต้นไม้ไหน
ที่รถชนอะรถชนแล้วร่างกระเด็นไปอะนั่นแหละครับ
อีกอย่างหนึ่งคือเขาบอกว่านี่แหละเรื่องของรอยสักก็มีส่วน
ที่ไปเชื้อไปเชิญไปชักไปชวนให้ผีมาแฝงร่าง
นี่แหละมันล้างร่างในเอ็มไว้ไงพวกนี้มันอยากมีร่างอยู่ไงมาล้างร่างใน